ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะเยาวชนสองคนนึกพิเรนยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
เอาหินมาปลาใส่รถไฟโอ้โหเห็นข่าวนี้แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลลูกหลานด้วยนะคะ
คุณผู้ชมหวาดเสียวเหลือเกินค่ะเยาวชนชายสองคนนี้เขายืนรอแล้วดูคุณสืบสกุลดูสิ
อยู่ใกล้รถไฟมากเลยอะ คืออยู่ระหว่างรถไฟสองรางเลยนะ
จริงเราก็กลัวเป็นห่วงความปลอดภัยของเขาแล้ว
แต่ช่วงที่เขายืนรอรถไฟให้มันไป

หยิบหินมาปลาเล่นแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ผู้โพสต์ก็เลยตั้งคำถามไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะมีการจัดระเบียบชุมชนบุกรุกที่รถไฟ
หรือชุมชนริมทางรถไฟเหล่านี้อย่างจริงจัง
ขณะที่ผมถ่ายวีดีโอเนี่ยรถไฟขบวนเก้าที่สวนมา
ก็มีกลุ่มเยาวชนที่อยู่ชุมชนบริเวณนั้นเนี่ย

ก่อนจะรีบเดินหนีกลับเข้าชุมชนไป
ทีนี้เจ้าของคลิปเนี่ยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบแล้วนะคะ
คนเขาก็มาวิภาควิจารณ์บอกว่า
ต่อให้ไม่ปลาหินนะนะก็ไม่ควรที่จะไปยืนอยู่ตรงนี้
ตอนที่รถไฟมันกำลังจะชะลอจอดเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกัน
ก็เลยอยากฝากผู้ปกครองน้องสองคนให้ช่วยดูแลด้วย
อันนี้คือตอนที่น้องเขาวิ่งหนีมาแล้วก็กลับเข้าชุมชนไปนะคะ